เอามาต่อกันที่หนุ่มรุษสุภรุษกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม

หายไปนับนิ้วได้ประมาณสามปี

เขาบอกว่าจี้ใจมากสำหรับคนที่ไม่ค่อยเห็นค่าของความรัก

มากค่ะ หากความรักนั้นเป็นหนังสือเล่ม
คุณเห็นแบบนี้ไม่ได้สารคดีท่องเที่ยวนะ

เป็นผลงานล่าสุดของคุณรุษสุภรุษนี่แหละ
เขาขอกลับมาจับไมค์ร้องเพลงอีกครั้งในรอบสามปีนะคะ
พร้อมกับปล่อยผลงานเพลงชิ้นแรกออกมาทันที
กับเพลงชื่อว่าหนังสือที่ไม่เคยอ่านค่ะ
จากแฟนจะได้ฟังเสียงร้องที่อบอุ่นแล้ว
ยังได้สัมผัสถึงความสวยงามกับธรรมชาติ

รุธเนี่ยบินตัวบินตรงไปถ่ายทำถึงประเทศญี่ปุ่น

เพื่อบันทึกภาพความสวยงามต่างของมุมธรรมชาติต่าง
แฟนเพลงได้อิ่มแบบจุใจเลยทีเดียว
เป็นภูเขาป่าสนทุ่งดอกย่าโทโนมิเนะ

ที่จะเป็นตัวแทนถ่ายทอดเรื่องราวความรัก

ที่ไม่เคยอ่านอีกด้วยนั่นเองนะคะ
แต่พอวันหนึ่งเขาจะกลับมาอ่านอีกครั้ง

คอนเซ็ปต์ของเพลงเนี่ยมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะของ
มีการเปรียบเทียบนะครับเรื่องของความรักนะครับกับหนังสือ
เรามีความรักที่ดีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
แต่บางทีเหมือนเราแบบละเลยเราไม่ได้สนใจ

ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับของหายอยากได้คืนอะไรประมาณนั้น
สถานที่ที่ไปเนี่ยพอดีมันมันเป็นที่ที่
ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยส่วนมากอาจจะยังไม่รู้จัก

มันจะมีผู้หญิงหนึ่งคนมาปรากฏกายแบบเป็นเหมือน
คือเรื่องราวมันเป็นเหมือนกับว่าผมเนี่ย

ปรากฏว่าเลิกกันก่อน อืม นี่แหละคนที่ไม่ เห็นค่าในความรักนะคะ คิดอยากจะกลับมาได้ใหม่เขาก็ไปกับคนอื่นซะ แล้ว อืมบรรยากาศดี เนี่ ยอินตลอดอะไรกับเรื่องความรักไม่ได้เล